ลงใต้ไปดูคอนเสิร์ตของเจนี่ลิลลี่กันหน่อยนะคะ
เปิดงานกันได้ไม่ทันไรหลังจากโควิด
มาครั้งแรกเจอดราม่าทันทีเลยนะคะ
เพราะว่าคนเนี่ยแห่กันมาดูเยอะมากเลย
และการป้องกันต่างนานาเนี่ยเขาบอกว่ามันหละหลวมซะเหลือเกินค่ะ
เปิดวงคอนเสิร์ตกลับมารับงานแรกหลังโควิดดราม่าทันทีค่ะ
สำหรับคอนเสิร์ตของสองพี่น้องเจนนี่ลิลลี่
และศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
ประเดิมรับงานภาคใต้บ้านเกิดก่อนเลยที่กระบี่นครศรีธรรมราชคนแห่
ล้นพื้นที่จัดงานอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เลยนะ
กลายเป็นดราม่าทันทีว่าเฮ้ยนี่มันกาดตกหรือเปล่า
คนหน้ากากก็ไม่ใส่ระยะห่างระหว่างบุคคลแทบจะไม่มีเลยค่ะ
ทั้งที่ตอนนี้ทุกคนยังต้องเฝ้าระวังโรคระบาดกันอยู่นั่นเอง
บันเทิงไทยรัฐเราสอบถามไปที่น้องเจนนี่ทันทีเลยนะคะ
น้องบอกว่าเห็นดราม่าที่เกิดขึ้นแล้วค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของมาตรการในการดูแลคนเข้ามาชมคอนเสิร์ตเนี่ย

ซึ่งก่อนเข้างานเนี่ยทางเจ้าภาพก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิ

แล้วก็แต่ละคนเนี่ยตอนเดินมาเขาใส่หน้ากากกันมาคุณ

แฟนบางคนก็เริ่มเอาหน้ากากออกกันบ้างนะคะ
ศิลปินตอนขึ้นเวทีเนี่ยก็มีการช่วยกันประกาศผ่านไมค์

ก็ได้รับความร่วมมือบ้างไม่ได้บ้าง

เจนนี่บอกว่าเรื่องนี้พูดตรงพี่มันควบคุมยากเหมือนกัน

น้องบอกว่าพยายามทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว
แล้วก็ดูแลมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยของคนในวงอย่างดีล่ะ
ตอนรับงานกับเจ้าภาพก็มีการพูดย้ำกันเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ
แต่ว่าบางงานพอคนเยอะเข้ามากมันควบคุมยากจริง
แล้วก็จริงเนี่ยงานวันนั้นมีศิลปินหลายวงนะ

แล้วก็ไม่ใช่แค่ศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นอย่างเดียว
เวทีอื่นเวทีนี้วงอื่นก็ขึ้นเล่นเหมือนกันแต่ไม่ดราม่า
เอามาดราม่ามางานเข้าอยู่ที่วงเธอนั่นแหละ
บอกว่าเจอแบบนี้ก็ชินแล้วเหมือนกันนะฮะ
ชินแล้วแต่ไม่คิดมากแล้วนะฮะ
ที่น้องเจนนี่พูดก็ถูกอยู่เหมือนกัน

แต่ก็เข้าใจนะเวลาความสนุกมันแบบว่าอารมณ์มันมาแล้ว
อาจจะด้วยอากาศเกิดอะไรแบบนี้นะคะคุณผู้ชม

ติดโควิดขึ้นมานี่จะเหนื่อยเอานะคะคุณผู้ชมค่ะ